ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับวิกฤตในชีวิตของคนเราเกิดขึ้นได้หลายครั้ง
แต่ถ้าวิกฤตนั้นยังคงยาวนานต่อเนื่อง
เหมือนคลื่นลูกแล้วลูกเล่าที่ซัดจนเราแทบล้มทั้งยืน
เราจะรับมือกับวิกฤตที่เกิดขึ้นแบบไหน
ท้อแท้สิ้นหวังหรือแบบลุกขึ้นสู้เท่าที่กำลังและสติปัญญาเรามี
เราไปชมเรื่องราวของครอบครัวที่มาในวันนี้พร้อมกันครับ

ชื่อนายวิโรจน์สุภาแดน หรือชื่อเล่นชื่อหนึ่ง
อายุ สี่สิบสี่ ปีครับ มีอาชีพเป็นนักดนตรีไทย
ลักษณะอาชีพของผมก็เป็นการทำปี่พาทย์ตีกับลิเก
เป็นอาชีพที่ทำมานานแล้วครับตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้ว
สืบมาจนเป็นรุ่นผมครับ
สมาชิกของผมก็มีด้วยกันสี่คน
เป็นภรรยาหนึ่งคนและลูกชายสองคนครับ
ภรรยาชื่อเอ๋แล้วก็ลูกคนโตชื่อน้องเอ็ม
แล้วคนรองก็ชื่อน้องจีโน่ครับ
จะมี พี่สาวอีกคนหนึ่งชื่อพี่จำรูนที่อยู่ข้างบ้านครับ
พี่จำรูนนี่ก็จะเป็นบุคคลที่ว่า
ในยามที่เราลำบากก็จะพึ่งพาพี่สาวคนนี้ได้ครับ
คือชีวิตลิเกจะเป็นแบบมีงาน

หลังจาก ห้าหก เดือนก็คือก็จะไม่มีอีก สี่ เดือนเลย
ก็จะเก็บตรงนั้นไว้กินไว้ใช้ไว้กินไว้ใช้

มันต้องขยับจากรถกระบะต้องไปเป็นรถตู้
แต่ว่ามันวิ่งไกล วิ่งทุกคืน
รถใช้งานทุกวี่ทุกวันประมาณสองปี
ก็เริ่มเสื่อมสภาพเริ่มเสีย
พอเราเริ่มซ่อมเราก็กู้เข้ามาทีละเล็กทีละน้อย
ตอนนั้นความร้อนขึ้นสุดขีด

เรา

พอมาเป็นจุดนี้มันแก้ไม่หาย

เขาบอกว่าอะถ้าทำตกสองหมื่น

พี่มีทองอยู่บาทนึง

พี่มีทองอยู่บาทหนึ่ง
จำนำแล้วก็เอาตังค์ไปจ่ายค่ารถ
ก็คือว่าเราเป็นพี่น้องกัน

ทำอะไรเราก็จะช่วยเหลือกัน
พอหลังจากนั้นก็เริ่มแย่
ต้องยอมให้เขามาซื้อรถตู้ไป
แล้วก็มาวันหนึ่งไม่คิดไม่ฝันว่า

แล้วตอนนั้นเรียบร้อย

ตอนนั้นเหลือเลสหลวงพ่อรวยที่รัก
ก็เลยขายกับพี่น้องไปในราคา สี่พัน

หมูแดดเดียวเนี่ยง่ายที่สุด

ก็ทำได้ประมาณ สิบห้ากล่องค่ะ

ก็ได้กำไรมาประมาณร้อยหนึ่งอะค่ะ

เป็นก๋วยเตี๋ยวตีนไก่สมุนไพร

แต่ว่าแพมเพิร์สลูกหมด

เอานมถั่วเหลืองใส่ให้เขา

ดูดเขาก็ทิ้งเราก็ร้องดูดก็ทิ้งทั้งคืนเลย
สงสารลูก ไม่รู้จะทำยังไงไม่มีเงิน
ให้ลูกซื้อนม
น้องชายโทรมาว่าไปทำงานด้วยกันไหม

นึกในใจอย่างเดียวว่าพรุ่งนี้คงไม่ได้มาแล้ว

จับแต่ไม้ระนาดนั่งแต่ตีระนาดอย่างเดียว
แค่ขุดหลุมลองลองเดียวมือพองอย่างนี้ครับ
ใจเราเป็นห่วงนะคะเพราะติดกระดูกทับเส้นอยู่ยืนนานไม่ได้ยกของ
หนักไม่ได้ ถ้าเกิดเขาเป็นอะไรสักคนหนึ่ง เดี๋ยวครอบ
ร่วมจะเคราะห์แค่นี้
ผมคิดว่าพ่อกับแม่ผมลำบากมากครับผม
ตอนเด็กๆพ่อแม่เลี้ยงมาอย่างดีเลยค่ะ
แต่ตอนนี้น้องไม่มีอะไรกินเลยครับ

เพราะไม่มีเงินซื้อนมให้น้อง
วันนั้นพอหลังจากตอนเย็นทำงานเสร็จ

ก็ไปซื้อนมให้ลูกกล่องหนึ่งก่อน
ตอนนี้ก็เป็นห่วง
ทั้งแฟนแล้วก็ทั้งลูกชายสองคนนะคะ
เราเป็นห่วงการเป็นอยู่การกิน
น้องเอ็มแบบโรงเรียนใกล้เปิดก็ไม่มีชุดนักเรียน
เราก็เฮ้ยทำไมวะทำไมชีวิตเราถึงเป็นอย่างนี้วะ
ทำไมแค่เงินซื้อชุดนักเรียนยังไม่มีเลย
ผมคิดว่าผมจะเรียนจบแค่ม หก ครับผม
กลัวพ่อแม่ลำบากไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมครับ
ตอนโตไปถ้าพ่อแก่ผมจะตีระนาดแทนพ่อครับ
เพื่อเลี้ยงน้องครับผม
ทุกวันนี้ที่กังวลคือมันเป็นช่วงหน้าฝน

ตอนนี้ต่อไปก็คืองานลิเกผมจะไม่มี
ถ้าไม่มีงานโดยที่ลูกคนเล็กจะต้องกินนม

สิ่งที่ต้องการถ้าผมได้มีเงินสักก้อนหนึ่ง

ถ้าปลดหนี้ไป ได้เนี่ยชีวิตเราก็จะดีขึ้น
เราก็จะมีทุนตรงนั้นมาดำรงชีวิตต่อ

ก็ถ้าปลดหนี้ได้ชีวิตผมก็คงดีขึ้นทั้งครอบครัวครับ
ขอต้อนรับครอบครัวของคุณหนึ่งจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ

ไม่อยากเห็นภาพคลุมละนาดคลุมกรองแบบนี้เลย

คุณผู้ชมที่ต้องเผชิญกับวิกฤตแบบนี้
แล้วก็ลำบากกันมากทุกหย่อมย่าจริง

พี่จะพูดแบบนี้ว่ามันเป็นอาชีพเดียวที่เลี้ยงครอบครัวได้

รายได้ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างต่อเดือน
ตีคืนหนึ่งก็สี่ห้าร้อย
อย่างเอ๋ทำด้วยก็อีกสี่ห้าร้อย
บวกค่าน้ำมันที่เราเหลือด้วยก็ตกคืน สองพัน นะครับ
แต่ตอนนี้ว่าที่ต้องขยับขยายเนี่ยมันเกิดจากอะไร?
วิกฤตครั้งแรกก็เกิดจากน้ำท่วมครับพี่
พอน้ำท่วมปีห้าสี่ท่วมใหญ่ ท่วมบ้านหมดเลย

ก็เลยกู้มาก่อนแสนแปด แสนแปด
ทำบ้านเรียบร้อยก็ทำงานต่อ
แต่ยังไม่ทันที่จะใช้หนี้หมดนะฮะ
ก็มาเกิดหนี้ก้อนที่สองขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวครับ
เราจะต้องเปลี่ยนรถกระบะคันเดียวเนี่ยไปไม่หมด
มันต้องรวมให้เป็นวงใหญ่เพื่อความไพเราะ

แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับรถตู้คันนี้ครับ
ก็มีปัญหาเรื่องหม้อน้ำความร้อน
รับลูกน้องเสร็จพอจะออกมาได้ประมาณ ห้าหก กิโล
ความร้อนขึ้นสุดต้องหยุด โอ้ตีมาแล้วก็ตก สองหมื่น แค่ซ่อมนะครับ
วันนั้นก็ปรึกษากับพี่จำรูน ต้องขอให้พี่เขาช่วยแล้ว
ก็กลับมาพอรับรถตู้งานแรกก็พังเลยครับ

พังเลยครับต้องจอดที่บ้านแล้วยอมทำใจ
ให้หาเต็นท์อะไรอะมารับแทนเราที เราส่งต่อไม่ได้พี่
ไม่มีคำบรรยายคำคุยมีแต่มองตาแล้วก็มองรถอย่างเดียวว่า
สภาพเป็นอย่างนี้มันไปไหนไม่ได้แล้วครับพี่
จำรูนขออนุญาตถามหน่อยวันนั้นที่ตัดสินใจถอดสร้อยข้อมือไป

ตอนแรกก็คิดไม่นานหรอกแต่คือว่าน้องชายมันไม่มีตังค์ไปให้
แล้วเอารถออกเราก็เลยว่ามีเลสอยู่เส้นหนึ่ง
เราก็เลยถอดให้น้องไปแล้วก็บอกว่าไปจำนำ
แล้วก็เอาตังค์ไปให้ค่าซ่อมรถเขาซะ
เรามันพี่น้องกันเรามันก็ต้องช่วยเหลือกันไปก่อน
ตอนนี้หนี้มันเป็นสองก้อนแล้วถูกไหม
แล้วทำยังไงกันต่อล่ะครับต้องผ่อนต้องใช้เขายังไงกันเนี่ย

ตก แปดพัน ครับ ทั้งเรื่องที่บ้านด้วยแล้วก็เรื่องที่เอามาทำรถตู้อีก
งานมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยเต็มเดือนนะครับ
เล่นงานสุดท้ายวันที่ ยี่สิบ มีนา
รุ่งเช้านั่งคิดอยู่ว่าจะทำอะไรดี

ใช่ค่ะ ก็เลยสั่ง แต่ต้องสั่งเขาต้องสั่งยกกล่อง
ใครบ้างไลฟ์สดในวันนั้น หมดเลยไหม ครับ
แต่ว่าตัวเล็กเห็นบอกว่าก็ช่วยพ่อแม่สุดตัวเลยครับ ช่วย
ช่วยด้วยเหรอลูกเอ็ม หนูช่วยขายยังไงวันนั้นน่ะ ช่วยครับ
ช่วยคนขอร้องลิเกผมก็ร้องให้ครับผม เหรอลูกเหรอโถพ่อคุณ
ได้กล่องแรกก็สั่งอีกกล่องหนึ่งได้มาก็ขายหมดครับ
เริ่ม ใจชื้นแล้วเฮ้ย ขายได้เว้ยไปรอด ขอ ใจชื้น อยู่ ได้สั่งสองกล่องเลยครับ
เอาทุนนั้นสั่งสองกล้องหมดเลยรัฐบาลปลดล็อกแรกมั้งครับ
ที่ว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรขายได้ครับ อ้าวแล้วทำยังไงสั่งมา
มาวันแรกไลฟ์ก็ได้ห่อเดียว แล้วก็จบห่อนั้นเลยครับ
มันก็ทำอะไรไม่ได้มันหาสมัครงานอะไรไม่ได้เลยครับ
น้องชาย ก็รู้เรื่องด้วยว่าหลานก็ไม่มีนมกินอะ
ไปทำงานด้วยกันไหม ทำอะไรก็ก็รับเหมาก่อสร้างเขาไว้เนี่ย
รับเหมาไว้น้องบอกจะให้วันละสี่ร้อย
ไปก็ไปกับน้องเอ็มนะครับยอม ไม่ไม่ แล้วเราทำเป็นเหรอ ก่อสร้าง?
ไม่เป็นเลยครับไม่เคยเลยครับชีวิตยี่สิบหกปีมาเนี่ย
จับแต่ไม้ละนาดตีแต่ไม้ละนาด เอมตามพ่อไปด้วยเหรอลูก?
ครับ ไปช่วยพ่อแบกทรายครับผม สงสารตัวเองไหม
สงสารลูกมากกว่าครับที่ไปเนี่ยตัวเองยังยังสู้ได้
แต่พอกลับมาได้เงินสี่ร้อยส่งให้เขาว่า เขาดีใจบอก
ซื้อนมลูกก่อนนะสามร้อยกว่าบาทโทรรีบโทรบอกน้องว่า
พรุ่งนี้ทำต่อ สู้
อยากจะบอกอะไรกับคนในครอบครัว ไม่อยากให้เอ๋ คิดมาก พูดกับเขาเลย
อย่า เขาคิดมากเขา เครียด แสดงว่าเขาเป็นคนคิดมาก บอกเขาเลย หนึ่ง
ขอให้ทำใจสบายขอให้ดูแลแค่ลูกก็พอแล้ว
แค่นี้ก็ มีความสุขแล้วครับ
เอ๋ล่ะมีอะไรอยากจะบอกกับผู้ชายที่แสนดีคนนี้ครับ
ขอบคุณเขามากเขาดูแลลูก ดูแลเรา
เขายอมเหนื่อยเพื่อครอบครัว เขาสู้ชีวิตนะ ขอบคุณนะคะ
เอ็มเราก็ไม่อยู่เฉยใช่ไหมลูก
ครับผม ช่วยหารายได้พิเศษเหมือนกัน
ตอนพ่อไปก่อสร้างผมก็จะไปด้วยครับ แล้วเห็นบอกว่าตอนเล่นลิเกด้วย
เล่นเป็นอะไรเอ็มเล่นเป็นตัวอะไร ตัวโจ๊กครับ
เหรอ มีกรโจ๊กสักกรไหม มีครับได้โปรดสงสารเอ็มนั้นไม่สวย
เมตตาหนูด้วยคนดู อยากมีบ้านใหญ่ได้อยู่
อยากมีรถหรูเฟอร์รารี่
เมตตาหนูด้วยช่วยผลักดัน ได้สักสามสี่พันคงดี
ได้เฟอร์รารี่ด้วยนะ ฝึกนะลูกนะอย่าทิ้งนะ
ชื่นใจจริงเนี่ยเห็นเด็กรุ่นนี้แหละครับต้องช่วยกันนะลูก
พี่จำรูนบ้างพี่จำรูนห่วงอะไรที่สุดในบ้านหลังนี้
ห่วงบ้านหลังนี้ก็ห่วงทั้งหลานแล้วก็ห่วงทั้งน้อง
เราก็เป็นห่วงไหนมันจะเป็นกระดูกทับเส้นอีก
ถ้าเกิดมันเป็นอะไรหนักขึ้นมาเนี่ย หลานทำไง น้องสาวทำไง
แล้วถ้าเกิดว่าได้ทุนไปต่อชีวิตในวันนี้หนึ่งจะเอาทุนไปทำอะไรก่อนครับ
ก็ผมอยากจะไปปลดหนี้สักบางส่วนให้มันเบาลงนะครับพี่เอ
และขอให้มีทุนสักอย่างเพื่อไปค้าขายทางออนไลน์บ้าง
ให้เอ๋ทำข้าวเหนียวอะไรบ้าง
คุณผู้ชมครับทุกที่สุดของคนเป็นพ่อเป็นแม่
ก็ตอนที่ไม่สามารถทำให้ลูกกินได้อิ่มนอนได้หลับนะครับ
แต่ผมนับถือน้ำใจของสมาชิกในครอบครัวของพ่อหนึ่งมากว่า
เขาสู้ยิบตาหาทุกช่องทางครับที่จะดิ้นลนออกจากวิกฤตให้ได้
และเขาก็ให้เกียรติกับรายการเราว่าเป็นอีกหนึ่งรายการครับ
ที่เป็นช่องทางที่จะทำให้เขาสามารถสู้เพื่อครอบครัวได้
เพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพี่หนึ่ง
สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
จัดชุดข้าวเหนียวหมูทอดจำนวนสิบห้ากล่อง
ในเวลาสามนาที